ดูต่อกันเลยคุณผู้ชมเป็นสองคนงาน
ก็ทะเลาะกันค่ะแล้วก็ก่อเหตุเอาแฉลงมาตีหัว
จนเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ร้านวัสดุก่อสร้าง
ที่ร้านแสงเพชรเสาปูนบ้านนาแต้

ทีนี้พอตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยอำนาจ
ได้รับแจ้งเหตุก็รุดไปในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ก็เจอศพทราบชื่อนายสำริทชัยโยอายุ ห้าสิบสาม ปีนะคะ
สภาพที่นอนคว่ำหน้าแล้วก็มีรอยถูกตีบริเวณศีรษะ
จากการสอบถามพยานในที่เกิดเหตุค่ะ
ก็ทราบว่าผู้ที่เกาะเหตุชื่อนายอำนวย
วงคำซาวอายุสี่สิบหกปีหรือว่านายออม
ก็เป็นคนงานด้วยกันนี่แหละค่ะที่ร้านแสงเพชรเสาปูน
ใช้เหล็กแฉลงหกเหลี่ยมตีที่ศีรษะผู้ตายสองครั้ง
แล้วหลังจากก่อเหตุผู้ที่ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มีภรรยานั่งซ้อนท้ายหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามตัวอย่างรวดเร็วค่ะ
จนสุดท้ายก็สามารถรวบตัวได้นะคะ
จากการสอบสวนนายอำนวยผู้ต้องหาก็ให้การค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายได้เรียกผู้ต้องหาไปช่วยยกเสาปูนขึ้นรถ

ก็เลยทำให้ตอนยกมันหลุดมือแล้วก็ไหลลงพื้น
ผู้ตายก็เลยว่าผู้ต้องหาว่ากินแรงไม่ยอมช่วยงาน
หลังจากนั้นก็ด่าผู้ต้องหาด้วยบอกว่าไอ้ขี้ขลาดเดี๋ยวมึงตาย

ก็เลยทำให้ผู้ต้องหาเองโมโหเดินหนี
แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนมาเจอกันอีกจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ผู้ต้องหาก็หยิบเอาแฉลงหกเหลี่ยมที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ฟาดศีรษะด้านหลังของผู้ตายครั้งหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นผู้ตายล้มไปนอนกับพื้น
ผู้ต้องหาก็เอาแฉลงอันเดิมฟาดไปอีกหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าผู้ตายจะเสียชีวิตหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายอำนวยไปตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่พบว่ามีสารเสพติดก็เลยตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
สำหรับผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ก็มีการตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่ามีอาการทางประสาทจนต้องเข้ารับการรักษา
เคยกินยาฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
รอบนั้นสามารถช่วยชีวิตได้ทัน
ส่วนอาการทางประสาทก็เข้ารับการรักษาจนหายเป็นปกติ
แล้วก็มาทำงานในร้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ